ส่วนเรื่องนี้ค่ะก็จบลงด้วยดีค่ะ
คุณผู้ชมค่ะหลังจากที่เป็นปัญหามาหลายปีนะคะ

แล้วก็มีการตั้งเขาเรียกว่าสิบแปดอรหัน

อรหันต์ก็คือคณะกรรมการ สิบแปด คนนั่นแหละ
แต่เราก็เรียกเหมือนกับเป็นให้มันเกี่ยวข้องกับวัดนิดนึง

เป็นเสมือนสิบแปดอรหันต์ก็คือการคัดเลือกตัวแทนจากทุกหมู่บ้าน
แล้วก็ปปท ผู้ว่าราชการจังหวัดคอยดูแลแล้วก็ให้คำปรึกษาค่ะ
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้พูดถึงการเดินทางไปยุติข้อพิพาทที่วัดบางคลาน
ที่พิจิตรเมื่อวานนี้ยืนยันว่าปัญหาทั้งหมดคลี่คลายแล้ว
ฝ่ายพูดคุยร่วมกันและก็ยอมถอยกันคนละก้าวค่ะ
คดีความระหว่างวัดกับชาวบ้านก็ยอมถอนฟ้องทั้งหมด
ส่วนคดีอาญาที่มีการทำร้ายร่างกายก็ไม่มีใครติดใจเอาความแล้ว

จบลงเรียบร้อยนะคะพบตรบอกอีกว่า
ลงพื้นที่เมื่อวานก็ไปเปิดห้องเก็บสมบัติในวัด
ก็เลยทำให้ได้รู้ว่ามีโบราณวัตถุจำนวนมากเลย
ตั้งแต่สมัยราชการที่หนึ่งรวมถึงงาช้าง
ก็เลยได้ตรวจสอบและทำบัญชีจัดเก็บให้ชัดเจน
เพราะว่าข้างในนี้มีโบราณวัตถุจำนวนมากเลย
ส่วนเงินสดเนี่ยไม่ได้จัดเก็บไว้ที่วัด
แต่จะอยู่ที่มูลนิธิของวัดประมาณหกสิบล้านบาทค่ะ
ก็แบ่งเป็นเงินของมูลนิธิสามสิบล้านบาท
แล้วก็ของวัด สามสิบ ล้านบาท
ซึ่งเป็นรายได้มาจากการจำหน่ายวัตถุมงคลค่ะ
เรามีตำรวจชุดหนึ่งที่เป็น consult ให้สิบแปดอรหันต์
เวลาเขามีปัญหาที่เขาเคลียร์ไม่ได้เราจะเข้าไปช่วย
เพราะเราเป็นคนกลางเราไม่มีผลประโยชน์กับวัด

แล้วดูพี่ก็เลยสั่งให้ทำเป็นบาร์โค้ดแล้วยิงแต่ละอันเลยนะครับ
ให้ทำเหมือนคุรุพันธ์ของของหลวงเลย
ใช่มีการฟ้องร้องอันนี้มันเป็นมันเป็นความมันเป็นความผิดที่ยอมความได้

อาญามันไม่ได้มีอาญาที่มันเป็นโทษไม่มีเลย

เขาไม่ได้ไม่ติดใจเอาความไม่มีครับ
เมื่อวานเราเราเราถอนทั้งหมดไม่มีเลยทั้งทั้งหมดครับ

หลังจากที่แบบคา ราคาซังมานานนะครับนะคะอ่าค่ะ